มาดูความเดือดกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ร้านนวดสองร้านเขาเปิดอยู่ใกล้กัน
แล้วก็เกิดศึกเพราะว่าแย่งลูกค้า

โอ้โหใจเย็นกันฮะ
ทางฝ่ายผู้หญิงชุดขาวเปิดฉากตบก่อนนะ

มากระแทกกระแทกมากดกับพื้น

ตาปูดบวมเบ้าตาเนี่ยมีรอยแดงช้ำมีรอยบวมเลย ใช่นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมตาตาซ้ายอะ ใช่ค่ะแล้วคิดดูสิ ก็โดนไปสักขนาดนั้นนะฮะ ช้ำหมดเลยฮะ
เกิดตั้งแต่เดือนมีนาตอนนี้พฤษภาคดียังไม่คืบเลย
ปัญหาเนี่ยมันมาจากการแย่งลูกค้าร้านนวดเพราะว่าวันนั้นเนี่ยมีคนเรียก
ให้แม่เนี่ยจอดรถหน้าร้านเขา เขาเนี่ยทำร้ายไปแล้วรอบนึง
ที่หนึ่งหน้าร้านหมายถึงคนเสื้อขาวนะ
พอแม่หนีมาทางฝั่งที่มีกล้องวงจรปิดก็โดนอีกเหมือนในคลิปเลยค่ะ
แต่ตอนนี้คนที่เขาทำร้ายแม่น่ะยังใช้ชีวิตเป็นปกติอยู่เลย
เปิดร้านยาดองอยู่ในแฟลต์ปลาทองด้วย ครับและอย่างคือแม่เราเนี่ย

คือลูกค้าคนหนึ่งเขาติดใจฝีไม้ลายมือในการนวดของแม่เรา

แม่เราก็กลายเป็นหมอนวดประจำให้ลูกค้า

ทีนี้ก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าในการที่จะเรียกแม่เราไปนวดให้
แล้วเอาจริงคือไม่ใช่แม่ของเธอโดนคนเดียวนะ

แล้วทุกวันนี้ตอนนี้ทางฝั่งอีกคนนึง
เขาก็ยังใช้สื่อโพสต์ขู่ทำร้ายแม่จะทำร้ายแม่อีก
ทีนี้ค่ะคนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเหมือนกันนะ

ทำไมตำรวจไม่จัดไม่จัดไม่จับไม่ทำอะไรเลยล่ะ
เธอก็ไปตอบนะว่าตำรวจเลื่อนนัด

เมื่อกี้เธอพูดว่าแฟลตปลาทองใช่ไหม เราไปที่จังหวัดปทุมธานี ใช่ฮะ

ไปคุยกับทางป้าเสื้อฟ้าก่อน
เสื้อสีฟ้าเนี่ยแกชื่อเล่นว่าป้าแดงค่ะ
นางเกษิกายามโสภาอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะ

เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาแล้ว
ฉันเนี่ยมาตามสามีที่ร้านยาดองให้กลับบ้าน
เพราะว่ากินเหล้าเยอะเมาหนักแล้วก็มีการเทเหล้าใส่หัวสามี
เอาขวดเหล้าคว่างลงพื้นหลังจากนั้นก็ออกจากร้านเหล้าไป
ฝั่งนั้นเขาบุกมาเพราะเขาไม่พอใจที่ฉันเนี่ยคว่างขวดเหล้า
แล้วมากระชากหัวมาตีมาตบฉันเนี่ย
ทีนี้ค่ะไม่เคยรู้จักกันนะแต่มาทำแบบนี้
แดงบอกว่าไปแจ้งความแล้วแต่คดียังไม่คืบ

เราต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งที่บอกว่าเป็นเจ้าของร้านยาดอง
ผู้หญิงชุดขาวค่ะชื่อว่าคุณขวัญอายุห้าสิบเอ็ดปี
คุณกันทพิมนะคะก็บอกว่า
ป้าแดงเนี่ยมากล่าวหาว่าฉันไปยั่วยวนสามีเขา
แล้วก็มีการคว่างขวดเหล้าใส่หน้าเธอ
โมโหไงเธอก็เลยตบกับป้าแดง
มันเป็นเรื่องของการยั่วยวนกัน
มันไม่ใช่เรื่องของการแย่งลูกค้าอย่างเดียวใช่ไหม
ลองฟังทั้งฝั่งป้าแดงแล้วก็ฟังทั้งฝั่งป้าขวัญนะคะ

เราก็ไม่คิดว่าผู้หญิงจะเจ็บเราข้างหลังไง
เดินมากลางเกาะแล้ว กระชากหัวทุบใหญ่เลย เอาใหญ่เลยทีนี้
ตบตีไม่รู้ ทำไมเขามาตบตีขนาดนี้
ใช่ไหม ปัญหาอะไรกับเขา ไม่เคยมีอะไรเลยสักอย่างเลย ใช่
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่ได้รู้จักกัน
แล้วป้าก็ไม่เคยแย่งลูกค้าใคร
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับหมอนวดเลยนะคะ
ที่เขาโพสต์ไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ขวัญว่านวดลูกค้าเสร็จ
ขวัญก็ว่าจะไปแจ้งพรบคอมนะคะ

แล้วมันทำ เขาอ้างว่าพูดถึงว่าการจะแย่งลูกค้ากันไม่

เพราะว่าพี่ขวัญนี่ลูกค้าพี่ขวัญมาจากโซเชียลนะคะ

เขามาทะเลาะกับผัวเขาแล้วขวดมาคว่างใส่หน้าพี่ขวัญก่อน
พี่ขวัญก็เลยตีตำรวจก็เลยบอกว่าเป็นยังไงบ้าง

เดี๋ยวพี่ขวัญลองกว้างหน้าเฉียวดูแล้ว
ว่าตำรวจจะโมโหไหมแล้วอย่ามาเอาเรื่องพี่ขวัญนะ
พี่ขวัญก็พูดอย่างนี้กับตำรวจจริง

ก็บอกเหตุผลอธิบายให้ฟังในมุมของตัวเอง
ใช่ทีนี้จะยุติเรื่องบาดหมางตรงนี้ได้ยังไงคุณ
เพราะว่าหนึ่งเป็นเพื่อนร่วมอาชีพ
สองบ้านใกล้เรือนเคียง ใช่ค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวรอผลผลตรวจบาดแผลของทางฝั่งพี่แดงก่อน
เดี๋ยวจะเอาผลการตรวจมาประกอบในสำนวนด้วย

นี่มันเดือนพฤษภาจะหมดเดือนพฤษภาแล้วนะคะ
แต่ความผิดก็ต้องว่าไปตาม การกระทำ

การทำร้ายร่างกายหรือว่าอีกฝ่ายจะไปฟ้องร้อง
เรื่องเกี่ยวกับพรบคอมอะไรก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับ